เยอะนะคะพาไปดูความน่ารักอีกหนึ่งมุมดีกว่าค่ะ

ไปจับน้อง

แต่ว่าวิธีลงโทษทำแบบนี้

วิ่งรอบจักรยานยนต์ ยี่สิบ รอบแทนการปรับค่าปรับเออ เก่ง
ก็ดูสนุกสนานนะน้องน้องนักเรียนที่โดนทำโทษก็ดูวิ่งสนุกอยู่นะ
เออ ดูสนุกสนานอยู่เหมือนกัน
คือเป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมนะคะ
บอกว่าวิธีการลงโทษของ นายตำรวจ นายนี้ Bundan ne hedef lan?
ก็ทำเหมือนน้องสองคนนี้เป็นลูกเป็นหลาน
แต่พอจับได้เนี่ยคือคุณตำรวจเล่าก่อน
คุณตำรวจเล่าว่าเอ่อพอที่เห็นน้องสองคนนี้เนี่ยนะคะทำผิดกฎจราจร
จริงผิดถึงสามข้อหาด้วยกันนะคะ
ก็คือฝ่าฝืนสัญญาณไฟไม่สวมหมวกนิรภัย

ใช่หลายอันนะคะแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยพอตักเตือนปุ๊บ
นักเรียนทั้งสองคนก็กล่าวขอโทษยอมรับผิดแต่โดยดี
ก็เลยให้ลงโทษแบบนี้แทนไม่
แทนที่จะเรียกเก็บค่าปรับก็ให้วิ่งรอบรถจักรยานยนต์ ยี่สิบ รอบนะคะ
โดยนายตำรวจในคลิปนะคะ ชื่อว่าสิบตำรวจตรีพงศกรจารุบรรยงค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันแล้วก็ปราบรามสถานีตำรวจภูธร
ฉลองจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง
ซึ่งก็นี่แหละค่ะบอกว่าก็ให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ถ้าเจออีกครั้งหนึ่งก็ย้ำว่าจะจับจริงแล้วก็ไม่มีการตักเตือนแล้วนะคะ
ถือเป็นการอะเซิร์ฟเซิร์ฟ soft ๆไปก่อน